แต่วิกเตอร์เริ่มจะกลับมาซ้อมเบาได้แล้วนะครับ
ต้องรอเช็คว่าจะลงได้ไหมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองในเกมนี้

ส่วน เมืองทอง เพิ่งปลด ล็อกครับแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหกทีม นะฮะ

ล่าสุดเนี่ยแซงชนะขอนแก่นยูเนเต็ด สามหนึ่ง

คาดว่าสดอร์มีซาเยฟที่ทำสองประตูในเกมที่แล้ว

ส่วนเรื่องใหญ่ในบ้านเราก็มีเรื่องของ

รกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

ยืนยันนะครับว่าไทยเป็นเจ้าภาพ

ในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม

เป็นผู้ให้คำตัดสินต่อไป
ตอนนี้กำลังเร่งในการประกาศ
ใช้ในลักษณะพระราชกำหนดก่อน

เพื่อให้ประเทศไทยนั้นปลดล็อกเรื่องการใช้ทงชาติ